สำรวจปล่องที่ห้าทางซีกซ้ายของถ้ำหลวง
ที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันน่าจะมีโพรง
แล้วก็ไปเชื่อมกับทางพัทยาบีชได้
เรื่องนี้เนี่ยต้องพูดคุยแล้วก็สอบถามกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยว่า
สนามที่เขาจะร่วมดำน้ำกับหน่วยซิล
ตอนนี้ประจำจุดอยู่ที่ปากถ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
พูดคุยติดตามพร้อมกันเลยกับคุณวัชรีดวงใสนะคะ
รายงานสดมาจากในพื้นที่ค่ะ
ตอนนี้นะคะใกล้จะสี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ค่ะก็ยังคงเดินเข้าออกนะคะ
บริเวณปากถ้ำบริเวณชั้นสองตอนนี้นะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นขณะนี้นะคะ
ก็ยังมีทั้งสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ค่ะ
ที่ได้ปักหลักสแตนบายนะคะ
เดินเข้าออกบริเวณปากถ้ำบริเวณชั้นสองนะคะ
ซึ่งถ้าจะสังเกตนะคะก็จะเห็นว่าแผงเหล็กค่ะ
จะมีมากั้นอยู่บริเวณริมถนนนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแผงเหล็กดังกล่าวเนี่ยไม่มีนะคะ
จะมีแค่เชือกที่อยู่บริเวณด้านบนบันได
ซึ่งวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้นำแผงเหล็กมากั้นค่ะ
เพื่อที่จะทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะช่วงกลางวันได้มีการซ้อมลำเลียงเด็กทั้งสิบสามคนค่ะ
แต่ว่าพบว่ามีการจัดระเบียบการจราจรเนี่ย

ทำให้ นำเด็กเนี่ยไปส่งที่จุดเฮลิคอปเตอร์เนี่ย

ก็เลยจะต้องมีการจัดระเบียบให้มีพื้นที่
ให้เจ้าหน้าที่ทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพเมื่อช่วงตอนกลางวันค่ะ
ฉันได้มีโอกาสนะคะได้ขึ้นไปที่บริเวณด้านบนนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่พบโพรงค่ะ

เป็นเหนือถ้ำทรายทองค่ะ
ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยถ้า หันหน้าเข้าถ้ำเนี่ย
ก็จะอยู่บริเวณทางด้านซ้ายด้านซ้ายของถ้ำค่ะ
ซึ่งจะอยู่คนละจุดกับที่ท่านวิราชัยได้สำรวจ
ซึ่งท่านวิราชัยเนี่ยได้สำรวจบริเวณทางด้านขวา
คุณผู้ชมจะสังเกตได้นะคะว่าวันนี้เนี่ย
ทางที่เดินขึ้นไปค่อนข้างที่จะทุลักทุเล
เพราะว่ามีฝนตกลงมาตลอดเวลาเลยนะคะ
การที่จะเดินเท้าขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ความระมัดระวังค่ะ
ใช้เวลาเดินเท้าขึ้นไปจากจุดที่เป็นถ้ำทรายทอง
เดินขึ้นไปจุดที่พบโพรงประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
จุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็อาสาเนี่ย

แล้วก็ได้ลงไปสำรวจแล้วบริเวณทางด้านซ้าย
แต่ว่าตัน เมื่อวานมืดค่ะก็เลยต้องมาสำรวจวันนี้เพิ่มเติม
วันนี้ได้เดินไปที่บริเวณโพรงดังกล่าวค่ะแล้วก็เลี้ยวขวา
พอเลี้ยวขวาไปนะคะจะมีทางดิ่งลงไปค่ะ
พอดิ่งลงไปเจ้าหน้าที่ก็เจอสามแยก
ก็เลยแบ่งกำลังค่ะเป็นสองชุด
หนึ่งไปทางซ้ายอีกชุดหนึ่งไปทางด้านขวาค่ะ
แต่ว่าเดินมาบรรจบกันได้ก็เหมือนกับว่าบริเวณสามแยกตรงนี้อะค่ะ
เป็นวงกลมเจ้าหน้าที่ก็เลยรวมกลุ่มกันค่ะ
เป็นหนึ่งชุดนะคะจากสองชุดเป็นหนึ่งชุด
เพื่อที่จะลงดิ่งลงไปบริเวณโถงข้างล่าง
เจ้าหน้าที่ได้ใช้อุปกรณ์ค่ะโยนลงไปเพื่อที่จะฟังเสียงค่ะว่า
ได้ยินเสียงหรือเปล่าถ้าได้ยินเสียงนั่นหมายความว่า
มันตันหรือไม่ก็เป็นโถงที่ อยู่ไม่ลึกมาก
แต่พอโยนอุปกรณ์ลงไปแล้วไม่ได้ยินเสียงนั่นหมายความว่าน่าจะมีโถงอยู่ด้านใน
เจ้าหน้าที่ก็เลยโรยเชือกลงไปค่ะซึ่งก็จะอยู่ห่างจากจุดที่เป็นสามแยก

พอลงไปบริเวณที่โถงค่ะก็จะเจอเป็นโถงใหญ่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นโถงใหญ่เกือบครึ่งสนามฟุตบอล
เจ้าหน้าที่ก็ได้สำรวจบริเวณโดยรอบค่ะว่ามีสายว่ามีแม่น้ำเนี่ยได้ไหลผ่านหรือเปล่า
ถ้ามีแม่น้ำไหลผ่านนั้นหมายความว่าจะต้องมีโถงอยู่บริเวณนั้น
จากการสำรวจไม่พบแม่น้ำนะคะ แล้วก็โถงเนี่ยไม่ได้ตัน
แต่โพรงที่จะมุดเข้าไปเพื่อเชื่อมไปอีกโถงหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นจุดที่เด็กอยู่นั่นก็คือที่ชาวบ้านหรือว่าพานเรียกว่าเมืองลับแลเนี่ย
มันมันเล็กมากค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องถอนกำลังออก
แล้วก็อาจจะมีการประสานกับทหารพรุ่งนี้ให้นำอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ย
เข้าไปช่วยนะคะ จุดที่ดิฉันบอกไปเมื่อกี้ก็คือเมืองลับแล
เมืองลับแลค่ะจะอยู่ถัดจากพัทยาบีชอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ที่เราได้รับชมข่าวกันไปค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะใช้วิธีในการไปช่วยเด็กเนี่ย
ปากถ้ำก็คือการระบายน้ำออกหน่วยซิลก็จะเข้าไปทางปากถ้ำ
แล้วก็ไปที่โถงเพื่อช่วยเด็กซึ่งตอนแรกเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่พัทยาบีช
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่พัทยาบีชน้ำท่วมจุดที่สูงกว่านั้นก็คือเมืองลับแล
ซึ่งเมืองลับแลเนี่ยหลายคนเนี่ยสงสัยว่ามันคืออะไรจากการถามชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามันเป็นสถานที่เกี่ยวกับอะไรแต่ว่ามันเป็นคำเรียกกันว่ามันคือเมืองลับแล
ซึ่งก็อยู่เหนือพัทยาบีชไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยคาดว่าน้ำเนี่ยจะยังไม่ท่วม
เพราะว่าเป็นพื้นที่สูงและโพรงที่ที่ฉันไปสำรวจมาวันนี้เนี่ยค่ะ
ถ้ามันเชื่อมต่อกันไปได้เนี่ยมันจะทะลุกับเมืองลับแลได้เลยค่ะ
ทีนี้ต้องรอทหารพรุ่งนี้ว่าจะมีการขึ้นไปสำรวจบริเวณนั้นหรือเปล่านะคะ
ค่ะแล้วก็จากการสำรวจวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าโพรงเนี่ย
มันลงไปได้ค่ะเจอโถงแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตันค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ได้เดินเท้าขึ้นไปอีกประมาณสองกิโลเมตรค่ะเพราะว่า
จะต้องขึ้นไปทำสัญลักษณ์ค่ะกับโพรงที่ก่อนหน้านี้ได้มีการสำรวจแต่ว่าตัน
ก็ไม่ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะว่าบริเวณนี้เนี่ยได้มีการสำรวจเอาไว้แล้ว
พรุ่งนี้นะคะถ้ามีความคืบหน้าเรื่องการสำรวจโพรงหรือว่าโถง
บริเวณนี้อย่างไรนะคะจะติดตามอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ
แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ขอบคุณคุณวัชรีด้วยนะคะ
ฝากความหวังไว้ล่ะกับเจ้าหน้าที่ทหารที่จะขึ้นไปสำรวจโพรงปล่องที่ห้านี้ในวันพรุ่งนี้
ถ้ามันเชื่อมลงไปถึงเมืองลับแลได้จริงแล้วถ้าคาดว่าเด็กอยู่ที่นั่นจริง